มาดูเรื่องของปาล์มล้นตลาดแล้วก็น้ำมันปาล์มเถื่อนกันหน่อยละกัน
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมีการประชุมคอรมอล
ทางกระทรวงพาณิชย์เองเขาก็จะมีการหารือการแก้ไขปัญหาเรื่องปาล์มล้นตลาด
รวมถึงร้านค้าที่เป็นร้านทงฟ้าประชารัฐร้านไหนนะ
ถ้าเกิดว่ามีการขายน้ำมันปาล์มเถื่อนที่ลักลอบนำมาจากมาเลเซียเนี่ย

โดยเรื่องนี้นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยค่ะ
ว่าเบื้องต้นมีการสั่งให้ทางกรมการค้าภายใน
ชี้แจงไปยังร้านค้าธงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศแล้วนะคะ
เรื่องที่มีการลักลอบจำหน่ายน้ำมันปาล์มเถื่อนผิดกฎหมาย
เพราะว่ามีการลักลอบนำเข้ามาจากมาเลเซีย
แล้วถ้าเกิดว่าร้านไหนยังคงขายอยู่อันนี้ผิดนะคุณผู้ชม
แล้วจะถูกถอนชื่อถอดชื่อ
ออกจากการเป็นร้านค้าธงฟ้าประชารัฐทันทีนะคะ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็
มีการสั่งการให้กรมการค้าภายในเนี่ยติดตาม เรื่องของการลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มสำเร็จรูปจากมาเลเซียอย่างใกล้ชิดด้วย ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบไปเจอว่ามีการลักลอบนำเข้าเนี่ยจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่ผ่านมาทางกรมการค้าภายในเองก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจตรวจสอบ
พบการลักลอบในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมากถึง สองร้อยถึงสามร้อย ตันเชียวนะคะ ครับ
ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาปาล์มทั้งระบบ
เพื่อที่จะลดปริมาณน้ำมันปาล์มในประเทศที่ล้นอยู่นั้น
ทางกระทรวงพาณิชย์เองบอกว่าจะมีการเสนอให้ที่ประชุมคอรมอลในวันนี้
เพื่อพิจารณาแนวทางในการแก้ไขต่อไปนะคะ